ส่วนต่างจังหวัดก็เริ่มนำดอกดามเรืองมาตกแต่งทั่วเมืองกันแล้วครับ
เจ้าหน้าที่กองช่างเทศบาลนครพิศนุโลกเร่งนำต้นดอกดามเรืองที่ออกดอกเหลืองอร่ามไปวางตามจุดสำคัญ
ทั้งบริเวณทางแยกทางร่วมเกาะกลางถนนมิตรภาพตั้งแต่เชิงสะพานสูงหรือสะพานข้ามทางรถไฟฝั่งตะวันตก
หน้าห้างสรรพสินค้าไปจนถึงบริเวณสะพานนเรสวน
ส่วนเขตเทศบาลนครพิศนุโลกชั้นในเช่นบริเวณวงเวียนหน้าสถานีรถไฟพิษณุโลก
วงเวียนหอนาฬิกา หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช
หน้าสำนักงานเทศบาลนครพิศนุโลกหลังเดิม
รวมไปถึงบริเวณสวนกลางเมือง สถานที่จัดนิทรรศการศิลปะเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ เก้า
งานศิลป์สองแควร์เก้าตามรอยพ่อ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ประชาชนนิยมไปถ่ายภาพคู่กับภาพวาดของศิลปะแขนงต่าง
ก็มีดอกดามเรืองแล้วก็ดอกทานตะวันชูช่ออย่างงดงามเช่นเดียวกันนะครับ
ที่ศูนย์วิจัยพืชไร่สงขลากระดาษนี้ก็ ดอกทานตะวันที่ปลูกเอาไว้ในแปลงเพาะนั้นขยายพันธุ์พืช
ขยายเริ่มมีการทยอยออกดอกชูช่อสีเหลืองแล้วนะครับ
พร้อมจะออกดอกในช่วงงานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพตลอดทั้งเดือนนี้ครับ
นอกจากนี้ที่บริเวณประตูทางเข้าหน้าศูนย์วิจัยพืชไร่สงขลา
ประดับประดาไปด้วยดอกดามเรืองที่กำลังออกดอกสีเหลืองสดใสสวยงามครับ
และยังมีการประดับด้วยผ้าขาวดำแสดงความอาลัยในหลวงรัชกาลที่ เก้า พร้อม ทงตราสัญลักษณ์ที่กำแพงอีกด้วย
และห้าสิบสำนักงานเขตในกรุงเทพมหานคร ปลูกดอกดาวเรืองและก็ไม้ดอกสีเหลือง สอง ล้านต้น เพื่อเตรียมนำไปประดับตกแต่งสถานที่สำคัญและเส้นทางริ้วขบวน
งานพระราชพิธีถวายพระเภิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยดาวเรืองห้าแสนต้นจะประดับบริเวณสถานที่สำคัญทั่วกรุงเทพ
เช่นเกาะกลางถนนราชดำเนินกลางและซุ้มพระบรมชายลักษณ์
ลานพระราชวังดุสิต รอบสวนจิตรลดา อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แยกมัฆวานรังสรรค์
ลานเสาชิงช้า อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ และสวนสาธารณะของกรุงเทพมหานครทุกแห่งนะครับ
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ตุลาคมนี้เป็นต้นไป
ส่วนอีก หนึ่งล้านห้าแสนต้นจะประดับในเขตพื้นที่ต่างๆของกรุงเทพทั้ง ห้าสิบ เขตครับ